ท่านผู้ชมครับดูที่โคราชหน่อยนะฮะมีคุณยายท่านหนึ่งอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีแล้ว
เขาบอกว่าเดี๋ยวต้องมาร้องขอความเป็นธรรมกับท่านนายกที่กรุงเทพซะแล้ว ค่ะ
ดูบ้านของคุณยายนะครับบ้านเนี่ยเหลือแต่เสา
นี่นับต้นเนี่ยเหลือเสาอยู่เก้าต้น อืม
หลังคา กำแพงผนังฝาบ้านอะไรเนี่ยหายไปหมดเลย
ถามว่าหายไปไหนไม่ได้มีใครมาลักมาขโมยไปนะฮะ
คุณยายก็บอกลูกชายสองคนเนี่ยมารื้อกันเอาไป
รื้อไปหมดทั้งหลังเลยเหลือไว้ให้แค่เสา
หรือเอาไปสร้างคอกวัว นี่ฮะ คุณยายปุ่นนะฮะ
คุณยายปุ่นศรีสุพรรณอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับ
ชาวบ้านหมู่หนึ่งตำบลบึงพลัยอำเภอแก้งสนามนาง
ที่จังหวัดนครราชศรีมา นี่แกบอกเหลือเสาอยู่เก้าต้น
นี่เมื่อก่อนเนี่ยมันเคยเป็นบ้านไม้สองชั้นยกสูง
วันนี้มันเหลือเท่านี้ อืม
คือมันจะเก่าผูกพังขนาดไหนยายบอกนี่มันก็บ้านยายนะ ค่ะ
แล้วลูกชายสองคนมาทำกับยายแบบนี้ได้ยังไงนี่ฮะ
ปัจจุบันกลายเป็นคนไร้ที่อยู่อาศัย มีที่ดินมีบ้านก็เหลือแค่เสา
คุณยายเล่าอย่างนี้ครับบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่าอย่างนี้นี่
ยายปุ่นนะฮะอายุเจ็ดสิบเจ็ดแล้วแกบอกแกมีลูกทั้งหมดหกคน
ผู้ชายสี่ผู้หญิงสองผู้หญิงสองคนนี้เป็นลูกบุญธรรมหมด
ก็คือลูกของแกแท้เนี่ยลูกชายสี่คนนะก่อนหน้านี้
อยู่บ้านหลังนี้นี่แหละนี่แกอยู่บ้านหลังนี้นะฮะ
แล้วหลังจากนั้นพอลูกนะมีครอบครัวแยกย้ายอะไรกันไป
ยายก็อยู่กับสามี จนปีห้าสี่เนี่ยสามีตาย ค่ะ
ยายก็ไปอยู่กับน้องสาวของยายที่บ้านอีกหลังนึงนะไม่อยากอยู่คนเดียว
บ้านหลังเนี้ย จนยายเนี่ยปัจจุบันเนี่ยแก่มากแล้ว
ยายก็อยากกลับมาอยู่บ้านเดิมซึ่งเป็นบ้านสวนนะ
ที่ดินตรงนี้เป็นที่สอปกรนะแต่บ้านหลังเนี้ย อ่า ยายสร้างมาตั้งแต่สมัยเนี่ย
อยู่กับสามีเนี่ยแล้วก็อยู่กับลูกเนี่ยนะฮะ
พอกลับมาถึงเนี่ย ปรากฏว่าลูกชายคนที่สามกับคนที่สี่นะ
ซึ่งความจริงเขาก็ไปมีครอบครัวแล้วแยกย้ายไปแล้วไม่ได้อยู่ที่นี่
แต่เขาไปยื่นฟ้องต่อสารขอเป็นผู้จัดการมรดก อ้างว่าพ่อตาย แม่ก็คือยายปุ่นเนี่ยทุพพลภาพ
กลายเป็นว่ามีเรื่องฟ้องร้องระหว่างแม่กับลูกเป็นลูกชายคนที่สามกับคนที่สี่นะ
ปุ่นบอกว่าพอยายจะมาอยู่ที่บ้านหลังจากไปอยู่บ้านน้องสาวมานานหลายปี
เอ้าเหลือแค่นี้ฮะ ถามชาวบ้านว่ามันหายไปไหนมันต้องใช้เวลานะคุณเขียนมาสอน ค่ะ
หลังคาฝาผนังอะไรพวกนี้ไม่ใช่ลื้อกันแค่แบบแป๊บเดียวนะ
ไปถามชาวบ้านชาวบ้านบอกอ๋อก็ลูกชายสองคนไงเขารื้อไปทำคอกวัว
ยายบอกอย่างนี้ทำอย่างนี้ได้ยังไงยายเสียใจมากนะ
เลยตัดสินใจไปแจ้งความที่สพแก้งสนามนางและออกมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน
อยากให้ลูกสองคนเนี่ยนึกถึงจิตใจของแม่บ้าง
คุณตาตายไปก็คุณยายยังอยู่นะ
แต่ไม่รู้ว่าเห็นคุณยายบอกลูกชายเขาอยากได้ตัวบ้าน
ลูกชายคนโตนะครับบอกว่าสงสารแม่มาก
ฟ้องขอเป็นผู้จัดการมรดกบอกพ่อตายแม่นี่พิการอะไรประมาณอย่างนั้นทุกพลภาพ แต่มาเอาบ้านหลังนี้ไปด้วย
แต่ที่ดินมันที่สอบประกอบไงนี่ก็เลยเอาไปแต่ตัวบ้านหรือยังไงนี่นะฮะ
คือยังไงอยากชี้แจงเพิ่มเติมก็ได้นะครับ
แต่เอาเป็นว่าอย่างนี้ฮะคุณยายปุ่นบอกตอนนี้ตัดสินใจครับ
ยังมีที่ดินกับบ้านอีกหลังนึงอยู่
อันนี้เป็นของคุณยายเองเพียวไม่ใช่ที่สอบประกอบ
เป็นที่โฉนดประกาศขายเลย
ประกาศขายถามว่าเอายายขายทำไมไหนบอกไม่มีที่อยู่
ยายบอกจะเอาเงินไปสู้คดีกับลูกชาย
ว่าลูกชายไปฟ้องแล้วก็จนเป็นผู้จัดการมรดก

ไปสู้กับลูกชายและผู้มีอิทธิพล
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าคุณยายปุ่นกับลูกคนโตบอกว่าจะเอาหลักฐานทั้งหมดมาที่กรุงเทพมาทำเนียบรัฐบาล
จะมาขอความเป็นธรรมกับนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา